มูลนิธิสุทธิรัฐอยู่วิทยาค่ะได้มอบเงินจำนวน หกสิบเก้าจุดเก้า ล้านบาท
เพื่อที่จะสร้างศูนย์ผ่าตัดตาโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
โดยทางโรงพยาบาลได้จัดพิธีรับมอบเงินบริจาคสมทบทุนจัดสร้างศูนย์ผ่าตัดตาโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว
ด้วยความอนุเคราะห์ของมูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยาที่มอบเงินจำนวน หกสิบเก้าจุดเก้า ล้านบาทให้กับโรงพยาบาล
โดยโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นโรงพยาบาลตาแห่งแรกของประเทศไทยที่สร้างจากเงินบริจาคของประชาชน
อาคารสูง เก้า ชั้น รองรับผู้ป่วยได้ไม่ต่ำกว่า หกร้อย รายต่อวัน ปัจจุบันพบว่าโรงพยาบาลมีห้องผ่าตัดตาเพียง สอง ห้อง
มีจักษุแพทย์ สิบสี่ คน ในขณะที่ยอดคนไข้ที่รอการผ่าตัดมีกว่า ห้าพัน รายต่อปี
การสนับสนุนดังกล่าวจะช่วยเติมเต็มให้การช่วยเหลือผู้ป่วยสามารถทำต่อไปได้ เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนและผู้ป่วยได้เข้าถึงแพทย์ทางด้านจักษุมากขึ้น
และรวดเร็วขึ้นตามวัตถุประสงค์ที่มูลนิธิตั้งใจไว้